เขตพุทธาวาสเป็นเสมือนสถานที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญคือเจดีย์ซึ่งเป็นปูชนียสถานเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า
การสร้างวัดในอดีตจะมีการปลูกสร้างพระเจดีย์ขึ้นเป็นประธานในวัดเพื่อใช้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุดังเช่นพระปฐมเจดีย์หรือพระธาตุในวัดต่างๆชาวอีสานเรียกเจดีย์ว่าธาตุเช่นธาตุพนม
ชาวเหนือเรียกว่ากู่เช่นกู่เต้ากู่กุฏิเจดีมีต้นกำเนิดมาจากอินเดีย
เรียกว่าสถูปในภาษาบาลี
แต่โบราณนั้นสถูปเป็นมูลดินที่สร้างขึ้นคลุมที่ฝังศพ
และมีมาก่อนพุทธศาสนา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา